แสดงว่าตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สิบเก้า สิบเก้าห้าสิบ ถึง ยี่สิบ บาทนะครับ น่าจะอยู่ระดับนั้นแล้ว
ถ้าเราสมมุติว่าราคาเป็นระดับนี้เรามองไปที่ refine นะครับน้ำมันปาล์มขวด
ไม่น่าจะต่ำกว่า สามสิบ กว่าขึ้นนะ นั่นคือราคาทุนนะครับ
ราคาทุนก็ต้องขึ้นเกิน สามสิบแล้ว
ตอนนี้ผมอยากให้กลไกทุกอย่างมันทำงาน
ใช่สามห้า หกสิบตังค์ถึงยี่สิบบาท
ประมาณสามราคามีตั้งแต่สามบาทสี่สิบถึงสามบาท
หกสิบตังค์ ก็ ถ้าได้โดยเฉลี่ยถ้าได้สามบาทห้าสิบนี่ผมว่าก็น่าจะ ยิ้มออกได้ในส่วนของของชาวสวนนะครับ
เราเราต้นทุนผลขึ้นมาผมว่าเกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้ว
รออีกสักนิดเดียวนะครับเราอาจจะได้เห็นพลุอาที่สี่บาท ผมผมให้ความคาดหวังได้อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้อะไรก็แล้วแต่ที่วิธีการที่ทำให้ มี
ปัญหาหรือว่าอุปสรรค ต้องช่วยคนละไม้คนละมือไม่อย่างนั้นแก้ไม่ได้เพราะว่าของเขาตอนนี้สิบห้า บ้าง
ไม่หนักแล้วค่ะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้ว ที่จุดจุดหนึ่งลิตรที่ว่าเอาไป เช็คอะได้สิบแปดและไอ้ที่จุดแดงนั้นยี่สิบเอ็ด อืม